ดวงรายปักษ์ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
โดยสำนักโหรอุตราศาสตร์ ดวงคู่สร้างคู่สม
ชาวราศีเมษหรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม
ท่านที่มีครอบครัวแล้วชีวิตครอบครัวจะมีความสุขสงบรื่นรมตามอัตภาพ
หรือยิ่งกว่าหากมีคนรักแล้วถือเป็นจังหวะดีโอกาสดี
ที่จะพาคนรักไปเปิดตัวกับมิตรสหายและวงศาคณาญาติให้ได้รู้จัก
จะได้การยอมรับและไมตรีจิตจากคนเหล่านั้น
อีกทั้งคู่ครองหรือคนรักของท่าน
จะให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ท่านได้ หากท่านมีปัญหา
หากยังโสดจะพบคนถูกใจวัยอ่อนกว่า
ซึ่งเป็นชาวราศีมีนหรือราศีกรกฎ
เป็นคนดีมีอารมณ์อ่อนไหวง่ายละเอียดอ่อนเอื้ออารี
เห็นอกเห็นใจคนอื่นถ้าได้พบได้คบหาในระยะนี้
ก็อย่าปล่อยให้หลุดมือหลุดหัวใจไปเลย
ทีเดียว การสมาคมหรือวงสมาคม
จะกว้างขวางออกไปได้พบปะคบค้ากับผู้มีความรู้
หรือนักวิชาการ การเจรจาเกี่ยวกับผลประโยชน์
จะทำได้ง่ายขึ้นและสำเร็จได้ผลดี
มีมิตรภาพใหม่ๆเกิดขึ้น การเข้าสังคม
จะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต งานจะรุ่งโรจน์โดดเด่นมาก
ในระยะนี้ท่านควร
ร่งรัดการงานที่ยังค้างคาอยู่
ให้ลุล่วงไปในช่วงนี้
หากเลยไปโชคดีจังหวะดีของท่าน
อาจหลุดมือไปได้โดยไม่คาดฝัน
ช่วงนี้การเงินยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดี
เกณฑ์ชะตาดีธุรกิจต่างๆคล่องตัว
หากพ้นระยะนี้ไปแล้ว รายได้และเงินตราจะหายากขึ้น
จึงควรเร่งรัดจัดการหนี้สินให้เสร็จสิ้นไป
สุขภาพจะทรุดโทรมเพราะการทำงาน
ท่านไม่ควรทำงานหรือกิจการใดๆ
ที่เป็นการเสี่ยงภัยเสี่ยงอันตรายเป็นอันขาด
เพราะจะพลาดพลั้งได้รับบาดเจ็บได้ง่าย
สุขภาพของท่านเองไม่มีข้อน่าวิตก
แต่คนที่ท่านรักมักเจ็บไข้ได้ป่วย
ไม่สบาย หรือบางทีคนมีอายุที่ท่านดูแลอยู่
อาจป่วยไข้ถึงขั้นต้องนอนติดเตียง
ชาวราศีพฤษภหรือท่านที่เกิดระหว่าง
พฤษภาคมถึงสิบสี่มิถุนายน
ท่านจะติดบ่วงรักบ่วงสวาทของเพื่อนต่างเพศที่สนิทสนมด้วย
ทั้งนี้ไม่เว้นแม้แต่ท่านที่มีคู่อยู่แล้ว

ให้ดีถ้ายังไม่แต่งงาน
ความสัมพันธ์ฉันเพื่อนจะกลายเป็นความรักใคร่ฉันชู้สาว
มิตรต่างเพศจะเข้ามาใกล้ชิด
หรือสนใจท่านมากขึ้น
ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลเกินกว่าความเป็นเพื่อน
โดยเฉพาะถ้าเพื่อนนั้นเป็นชาวราศีกรกฎหรือราศีพิจิก
รูปร่างมีลักษณะไหล่เต็มกล้ามเนื้อคอเป็นปล้องหูเล็กผมยาวปรกหน้าผากเป็นคนเงียบๆพูดน้อย
การสมาคมของท่านไปได้ดีได้รับความช่วยเหลือดีเพื่อนที่คบในระยะนี้ไม่ว่าชายหรือหญิงขอให้คุยไว้นานไปจะเกื้อกูลกันดี
ท่านจะโชคดีในเรื่องการคบมิตร ผู้ใหญ่ยังเอ็นดูและช่วยเหลือท่าน
กับมิตรสหายเก่าใหม่การคบหาสมาคมยังไปด้วยดีได้รับความช่วยเหลือดีพบแต่เพื่อนร่วมงานที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจ
หากท่านเป็นนักศึกษาฝึกงาน มีโอกาสสูงที่จะเป็นที่พึงพอใจของพี่เลี้ยงหรือผู้ดูแล
ส่วนผู้ที่ทำงานแล้วจะพอใจรักใคร่กันในกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องงาน ช่วงนี้กำลังก้าวเข้าสู่ระยะรุ่งโรจน์
มีงานใหม่เข้ามาให้ท่านต้องรับผิดชอบเพิ่มขึ้นจากเดิมและท่านต้องทำให้เห็นผลเด่นชัดท่านต้องระวังเป็นอย่างมาก
เรื่องงานที่มีคนรับปากหรือรับช่วงจากท่านจะก่อปัญหาให้ท่านเพราะเขาไม่รักษาสัญญาหรือทำตามสัญญาไม่ได้
ลาภผลดูเหมือนจะลดลงบ้างแต่มีโอกาสได้รายได้พิเศษจรเข้ามาครั้งละไม่มากนักท่านจะพบปัญหาเรื่องการเงินสะดุดหลายครั้ง
แต่ครั้งละไม่มากอยู่ในภาวะที่ท่านรับมือได้
ให้ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับการขับขี่หรือโดยสารยานพาหนะ
โดยเฉพาะยานพาหนะขนาดเล็ก และอันตรายอันเกิดจากของแหลมของมีคม
รวมถึงการถูกของหนักชนหรือหล่นทับ
ส่วนสุขภาพที่จะเป็นปัญหาก็คือระบบทางเดินหายใจหรือหลอดลม
เส้นเสียงจะมีปัญหาโดยเฉพาะท่านที่มีโรคภูมิแพ้ประจำตัว
ต้องระวังตัวเป็นพิเศษ
ชาวราศีเมถุนหรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม
ความไม่สงบยังคงปกคลุมครอบครัวของท่านอยู่
มักวิวาทขัดแย้งกันให้รำคาญใจ ด้วยเหตุอันไม่เป็นสาระ

โบราณว่ายิ่งทะเลาะกันบ่อยๆยิ่งลูกดก
หากชีวิตคู่ราบรื่นไม่ผิดใจกันก็จะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดป่วยเล็กน้อย
ประเภทเป็นหวัดไอจามทำให้เข้าใกล้กันไม่ได้
ส่วนคนโสดจะมีคนน่ารักน่าคบชวนให้สะดุดใจ
เข้ามาใกล้ชิด เข้ามาขอให้ท่านรับรักเขา
บางท่านอาจมีมากกว่าหนึ่งราย
แต่ยังไม่ควรตัดสินใจเลือกหรือตัดไมตรี
ขอให้วางเฉยดูทีท่าไว้ก่อน
เพราะท่านก็มีสิทธิ์จะเลือกคนถูกใจจริงๆได้คนเดียวเท่านั้น
จะมีผู้สนใจท่านมากขึ้นมีคนมาเป็นเพื่อน
และพัวพันใกล้ชิดมากขึ้น
หลังจากที่ถูกเมิน ถูกมองข้าม
ความสำคัญมาระยะหนึ่ง ซึ่งนานพอสมควร
ผู้ใหญ่หรือผู้มีบารมีมากกว่าจะเอ็นดู
และจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือดีขึ้น
หากมีปัญหาทางการเงิน
จะมีการติดต่อเจรจาที่เกี่ยวข้องกับการเงินการลงทุน
ก็ถือเป็นจังหวะดีมีโอกาสดี
จะได้ข่าวดีซึ่งมักเป็นข่าวลือ
ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงหรือขยับขยายตำแหน่งหน้าที่การงาน
งานที่ทำไม่หนักเท่าเดือนก่อน
เพราะมีผู้ใหญ่ผู้น้อยช่วยเหลือ

บางทีอาจต้องรอความเป็นจริงกันบ้าง

จะนำผลประโยชน์รายได้มาสู่ท่าน
และจะมีโอกาสเรียกเก็บผลประโยชน์ได้โดยไม่มีเงื่อนไข
หากท่านมีปัญหาสะดุดทางการเงิน
ผู้ใหญ่หรือผู้มีบารมีทางการเงิน

ไม่ค่อยมีลาภในการเสี่ยงหรือการพนัน
โชคลาภที่ได้จากการเสี่ยงในระยะนี้
อาจนำความยุ่งยากมาให้ภายหน้า

และการป่วยไข้เล็กน้อยของท่านยังมีอยู่
ท่านควรระวังอุบัติภัยและโรคภัยเล็กๆน้อยๆให้ดี
สุขภาพของท่านจะบกพร่องด้วยเรื่องการรับประทานอาหาร

และควรระวังอันตรายจากของแหลมคม
ที่มีผู้วางทิ้งเกะกะไว้ในบ้าน
ชาวราศีกรกฎ
หรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า กรกฎาคม
ถึง สิบสี่ สิงหาคม
เป็นโอกาสหรือจังหวะสำหรับคนโสด

เพราะระยะนี้จะมีคนน่ารัก
น่าหลงไหลมาแวดล้อมรอบข้างช่วงนี้
ชีวิตรักจึงมีแต่ความสุขสมอารมณ์หมาย
แต่มีข้อเตือนให้ระวังก็คือ
คนที่เข้ามาจังหวะนี้
อาจมีรักมีเจ้าของแล้ว

จึงควรศึกษาข้อมูลแวดล้อมให้ดีด้วย

ก็จะต้องระวังตัวเอง
มีโอกาสจะตกหลุมตกร่องรัก
พิศวาสกับคนใหม่ๆ

อย่างน้อยก็ให้ระวังว่า

อาจมีพันธะหรือมีเจ้าของครองอยู่ด้วย
กำลังก้าวเข้าสู่ระยะที่มีผู้คนเมตตารักใคร
จะมีผู้ใหญ่ให้ความสนใจอุดหนุนท่านอยู่
หรือมีผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนท่านมากขึ้น

มักเป็นผู้ใหญ่ต่างเพศ

โดยหวังผลทางชู้สาวด้วย
จะมีความคิดริเริ่มงานใหม่ๆ

ธุรกิจใหม่ ขยายกิจการของท่านให้กว้างขวางขึ้น

อาจมีข้อขัดข้องบ้าง
ขอให้ถือเป็นธรรมดาของการเริ่มงานใหม่
จะมีมิตรสหายหรือผู้ใหญ่ที่ร่วมงาน

หรือช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้
อดทนกับงานที่ได้ในขณะนี้
ต่อไปจะส่งผลดี
ผู้ใหญ่ยังคงเป็นที่พึ่งทางการเงินให้ท่านได้
เพราะผู้ใหญ่หรือมิตรอาวุโสยังคงอุดหนุน
หรือช่วยเหลือท่านยังเมตตาท่านอยู่
ควรฉวยโอกาสที่จะหาประโยชน์ที่ควรได้
ให้สำเร็จลุล่วงเสียในขณะนี้จะดีกว่า
ท่านจะมีรายจ่ายจรเป็นค่าปรับปรุงบุคลิกภาพ
เช่น ตัดเสื้อผ้าใหม่ ซื้อเครื่องสำอางที่ทันสมัยจรเข้ามา
ในระยะ สิบ วันแรกของเดือนด้วย
ท่านไม่ควรร่วมเดินทาง
หรือใกล้ชิดกับบุคคลประเภทนักเลงเจ้าถิ่น เจ้าพ่อ หรืออันธพาล
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจ
อาจถูกทำร้ายด้วยความเข้าใจผิด
แม้ความรักของท่านจะดี
แต่อารมณ์ของท่านก็ไม่แจ่มใส
พบเห็นแต่เรื่องหดหู่เศร้าใจ
หลายท่านอาจมีปัญหาสุขภาพ

ขอให้ระวังเอาไว้บ้าง
ผ่าตัดในระยะนี้ยังไม่เป็นผลดีแก่สุขภาพโดยทั่วไปของท่าน